อยากจะพูดอะไรถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้าง ก็
อย่างที่หลายๆคนถามว่าวันนี้ก็อยากจะมาตอบว่าเป็นเรื่องจริงครับ

บ้านครับ ผ่านมากี่เดือนแล้วคะ สาม
เดือนครับแต่เพิ่งเพิ่งย้ายออกครับ
ในในระหว่างสามเดือนนี้ก็พยายามที่จะ ปรับจูน
แก้ในเรื่องปัญหาที่ที่มันมีอะครับ

มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยกันคนละก้าว

ด้วยความรักนะครับคือ
พอเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว
อยู่ด้วยกันทุกวันมันก็จะมีเรื่องของอาจจะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ
คือมันก็หลาย ๆ อย่างที่เราก็ พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม
เราก็พยายามที่จะแก้ไขพูดคุยกัน
และสามเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ก็พยายามนะครับที่ที่จะ คุยกันและแก้ไขปัญหา
มันก็ไม่ลงตัวสักทีมันก็เลย คุยกันว่าถึงเวลาแล้ว

ถอยกันมาคนละก้าว แต่ช่วงเวลาสามเดือนที่เราห่างกันนะคะมีมีพยายามที่จะแบบประคับประคองให้มันไปรอดไหมคะ ก็
ก็พยายามครับแต่ว่าก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วย

แล้วก็ผมเองก็ถ่ายละครสามเรื่อง
อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกันเท่าไหร่ครับ
แต่ก็พยายามครับก็ถึงอยู่อยู่ที่บ้านอยู่อยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ

มันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากัน
ก่อนที่เนี่ย สามเดือนผ่านมา มันถึงเป็นข่าวออกมาว่า เราได้แยกทางกัน

มันเป็นขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ขนาดนั้นเลย ก็ก็มันก็คงหลาย ๆ
สะสมมาก็ก็พยายามแล้วอะครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือน
นะครับ เพราะว่าอย่างน้องนายมีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว คนก็ ไปตีความ
ว่าพี่มีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในบางประ
คือน้องนายเขาชอบเขียนในพวกคำที่เขาเอามา
คืออย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเลยครับ เพราะว่าเขาจะชอบใช้คำ
เวลาเขาลงโพสต์ต่างๆนะครับเขาจะใช้คำที่แบบที่คนเขาชอบใช้
อะครับคำเขาเรียกว่าคำอะไรอะคำแบบ อ่า คำคม
คมคำอะไรประมาณนี้ครับ มันมีผลกระทบกับเราไหมคะสิ่งที่เขาโพสต์เพราะว่าคนเข้าใจว่า เฮ้ย อ๋อ
ผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมากแต่ถ้าถามเรื่องมือที่สามผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ

คือไม่มี
ผมอยู่นี่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
หลายๆคนคงรู้จักผมมานานหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักผม
ตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใคร
ผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อน ไม่เคยมีข่าว ไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใคร
เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับไม่ไม่มีเรื่องมือที่
แบบพี่เป็นน้องดีกว่าในเมื่อเรา ปรับ
จูนเข้าหากันแล้วมันยังจูนเข้าหากัน

คือจริงๆบ้านก็เป็นที่ดินของของทาง
แต่ด้วยการสร้างบ้านเราก็ได้ช่วยต่อเติมในการสร้าง
คือตรงนั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรก็คือ เราก็ย้ายเราเป็นผู้ชายนะเราก็ย้ายย้ายออกมา
ข้าวของก็ไม่ได้มีอะไรคือเสื้อผ้ารองเท้าผม
ไป ไปแบบทิ้งไว้รกเกะกะ

ย้ายออกมาก็ ก็ต้องบอกว่า

อย่างล่าสุดเหมือนแบบมีมีคำสัมภาษณ์คุณแม่ว่าแบบเออแค่งอนกันอะไรอย่างเงี้ย

ให้ผมหรือน้องน้องนายพูดดีกว่า
แต่คือทำความเข้าใจกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยครับครับได้คุย

ลอดที่ที่ผ่านมาที่มีปัญหาที่เราพยายามปรับจูนเข้าหากัน
ผมก็ คุยกับคุณแม่เขาทุกวันครับ
กลับไปบ้านถ้าเจอคุณแม่ผมก็จะนั่งคุยกับคุณแม่
ก่อนจะออกไปทำงานผมก็จะนั่งนั่ง

จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายคนมองว่าจริงๆคู่พี่เคลลี่กับน้องนายก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างหวานแล้วก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ผมจริงจังมากแล้วก็ตั้งใจมากกับการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้นะครับ
การแต่งงาน คือเราตัดสินใจแต่งงานเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไป ตลอดชีวิต

ก็มันก็ยากอะครับ ช่วงสามช่วงสามเดือนที่ผ่านมามีการย้อนย้อนย้อนความคิดย้อนความทรงจำดีๆกันไหมคะว่า อ๋อก็

ทุกวันนี้ก็มีอาจจะเบอร์นิดนึงนะครับ
ก็เรื่องหลายเรื่องนะฮะที่ที่ต้องที่ผ่านมาที่เราเราทั้งคู่อะก็ต้องมา
มันเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหมันมันก็เป็นการ
ที่ใจใหญ่นะครับ แล้วทางน้องนายอะคะเราได้มีการสอบถามไหมว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ก็
ก็เป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับก็ ก็
อย่างที่บอกก็รู้ว่าเขาก็ถ่ายละครอยู่ก็ได้คุยกับคุณแม่เขา
ก็เขาถ่ายละครเราก็ไม่อยากไป
ไปรบกวน อ่าน้องเขา หลังจากนี้พี่เคลลี่วางชีวิตตัวเองยังไงต่อคะจะ move on ต่อไปไหมจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ไหม
เข็ดกับความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันมันมันเพิ่ง ย้ายออกมา เพิ่งเกิด
เหตุมันก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับ
คือผมคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้คือมันยัง มันยัง ใจหายอยู่
อย่างที่บอกมันเราเราตั้งใจมาก
กะจะมีครอบครัวคือ วางไว้ว่าปีนี้แหละ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ ก็ยากอะยากที่จะมาพูดด้วย

ก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เราสองคนเคยผ่านมาด้วยกัน
คือน้องเขาก็เป็นคนน่ารักนะครับคือ เราใช้ชีวิตเรามีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่
ครับ แล้วก็มี เพื่อนฝูงพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังใจให้ให้เราอะครับคือ
แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยครับครอบครัวคือพ่อแม่เขาน่ารักมากคือ
ที่ผมตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ร่วมกัน
คือผมรักพ่อแม่เขามากพ่อแม่เขาเป็นคนดีมาก
รักผมเป็นลูกคนหนึ่งผมนั่งคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตคู่
ผมก็รู้สึกต้องขอบคุณนะครับที่เราได้มีโอกาส

เสียดายไหมคะเพราะว่าความรักครั้งนี้พี่แบบเต็มที่มาก ไอ้เสียดายผมไม่ใช่

คงไม่ได้ใช้คำว่าเสียดาย

เราก็ได้ไปคุยกันได้ทานข้าวกัน

คือถ้าอยู่ต่อไป เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติด
เดี๋ยวมันคือถอยถอยกันมาก่อนนะครับ
ดูซิว่าให้ต่างฝ่ายต่างต่างใช้ชีวิต อยู่คนเดียวก่อนนะ
เป็นพี่เป็นน้องครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
ไม่ได้จดคือเคยเคยไปเขตแล้วแล้วจะไปจด
พอไปคุยแล้วผมก็ไปบอกว่าผมถือสัญชาติอเมริกา
เขาก็บอกอุ้ยให้ไปคุยกับสถานทูตก่อน
หลังจากนั้นมันเกิดเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้ไปสักที
นี่ขนาดพาสปอร์ตผมหมดอายุผมก็ยังไม่ได้ต่อครับ
แต่มีความตั้งใจที่จะที่จะจดอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส

เรื่องงานเรื่อง การดูแล
คือเอาเป็นว่าอย่างน้อยเราได้อยู่บ้านเดียวกัน
แม้เราจะอาจจะห่างกันมาสามเดือนเขาบอกว่านอนคนละห้องกัน
แต่เราก็ได้อยู่ อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้มีอะไรเราก็ยังพอแบบ
เราก็อยู่นะมาคุยได้หรือมีอะไรให้เรา ช่วยเหลือเราก็ช่วยได้
แต่วันนี้เราได้ออกมาอยู่คนละที่กันแล้ว
มันก็คิดอยู่ตลอดเวลาครับ กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับพี่ซันนี่ ดีครับ
ก็มีมีแต่คนให้กำลังใจก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ตอนนี้ตอน ตอนนี้อยู่คนเดียวมีร้องไห้มีเสียน้ำตาบ้างไหมคะ มันก็ มัน

นะ มันมัน

ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย
อย่าไปคิด ไอ้การที่คนสองคนอะต้องมาแยกทางกันมัน

เป็นเรื่องที่ เจ็บทั้งคู่อะครับ
ผมก็ไม่อยากให้บางคนที่ไม่ ไม่รู้จักเราสองคน
ไม่อยากให้ไปคิดไปในแง่ลบหรือไปสนุกกับการคอมเมนต์คำพูด
มันมันก็กระทบกระเทือนถึงจิตใจ
แค่นี้มันก็เสียใจ มากแล้วครับ
แต่ก็ได้กำลังใจเยอะจากก็แฟนๆด้วย
ก็คงมีด้วยแหละคือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับ

ผมไม่ได้มองตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ผมไปคบกับคนเด็กกว่า
ไม่ใช่ว่าผมไปมองว่าโอ๊ยผมต้องคบกับเด็ก
มันมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
เฟซที่ โชคชะตาที่ต้องมาเจอกันที่ต้องมาคบกัน
ไม่ได้คิดว่าผมจะคบกับคนที่อายุน้อยเท่านั้น
ส่วนมากคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาก็จะมีแฟนหรือมีลูกแต่งงานกันไปแล้ว
เราก็มีโอกาสที่เจอคนน้อยอะเนอะเนื่องจากเราก็ทำงานที่ผ่านมา
ผมก็ทำงานแบบเจ็ดวันมาติดติดกันหลายปี
ก็มีโอกาสที่จะเจอเจอคนน้อยอะแล้วคนที่เราเจอในกองถ่ายส่วนมากก็จะเด็กกว่าเรา
ถ้าเป็นอายุเท่าเท่าเราก็ส่วนมากจะมีมีครอบครัวไปแล้วครับ
แต่มันมันด้วยทั้งอายุและอาจจะด้วยการใช้ชีวิตที่มันต่างกัน
ผมก็โตมาจากเมืองนอก อาจจะความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ที่มัน มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้มองว่าอายุเป็นหลัก
มันอย่างที่บอกมันมีปัญหาหลายปัญหาที่มันสะสมมา
เห็นไหมคะ ขอบคุณมากครับ